กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะบ่ายแบบนี้
เพื่อนซิเรามาตั้งวงกันดีกว่า
เฮ้ยเรามีแค่สามคนนะจะตั้งได้เหรอ
มันไม่ใช่ขาคงขาขาดอะไรแบบนั้นไม่ได้ตั้งวงแบบนั้น
แต่ขอตั้งวงเอาความสนุกเอาดนตรี
แบบนี้ วันนี้บอกเลยซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดของพี่หญิงลีและพี่เพชรพุ่มพวง
กับเพลงที่มีชื่อว่า ตั้งวง
ตั้งวงตั้งวงกินข้าวชักจะเมายอดข้าวอะไร
เธอบอกรักฉันมากมายจะบอกให้รักเธอมากกว่า
ไม่เชื่อก็ให้มองตา รักจริงนะ now I love you.
เล่นเกมกันดีไหมเราแข่งกันเป่ายิงฉุบลองดู
ใครแพ้ชนะให้รู้ สู้ไม่สู้แพ้เลี้ยงไอติม

มาสิมาตั้งวงลันลา
ห้าเป้าปากกระเป๋ายิ่งชุบใครแพ้ให้จุบหอม
แก้มเลยจ้าคอยฮักเจ้าปากกระเป๋ายิงฉุบใครแพ้
ให้จุ๊บเลี้ยงเหล้าสักแก้ว ตอนกินเหล้าชนแก้วชนแก้ว ตอนเมาแล้ว
ทางใครทางมันทางใครทางมันไปด้วยกันตั้งวงลันลาไปด้วยกันตั้งวงลันลา ทำงาน
ติดเป็นบ้าหนูไม่ได้มาช้าคุณตรงเวลาเกินไป ขอโทษนะคะ เจ้านายมาสายนอนรับโทรศัพท์กลับก่อน เพราะว่าเป็นคนคออ่อนเฮ้เพราะว่า
เป็นคนคอนสุขเมาเสานอนอาทิตย์ทอนเจนลาลาลาลาตั้งวงลันลาลาลาลาตั้งวงลันลา สวยขนาดนี้ทำไมถึงยังโสด
ผมถามก็อย่าโกรธทำไมไม่มีแฟน

ก็รอเธออยู่ไง เอ้เหล แล้ว หวานเจี๊ยบ ซอยซอยซอย นกตะ
บินข้ามองเรามาตั้งวงชนแก้วชนแก้
หือจังสิก็ว่าสอย

ใครแพ้ให้จุ๊บหอมแก้มเลยจ้า

ใครแพ้ให้จุ๊บเลี้ยงเหล้าสักแก้ว
ตอนกินเหล้าชนแก้วชนแก้ว
ตอนเมาแล้วก็ทางใครทางมัน ทางใครทางมันไปด้วยกันตั้งวงลันลา ไปด้วยกันตั้งวงลันลา ทำงาน
รถติดเป็นบ้าหนูไม่ได้มาช้าคุณตรงเวลาเกินไป ขอโทษนะคะ เจ้านายมาสายนอนรับโทรศัพท์กลับก่อน เพราะว่าเป็นคนคออ่อนเฮ้เพราะว่าเป็นคนคออ่อนสุกเมาเสานอนอาทิตย์ถอนจะลาลาลาลาตั้งวงลาลาลาลาลาตั้งวงลาลา เป่าห้าเป่าปากกระเป๋ายิ่งฉุบใครแพ้ให้จุบหอมแก้มเลยจ้าคอยฮักเจ้าปาก

บ่ายแบบนี้ชวนเราตั้งวงล้านลากันมาเลย

หญิงลี ไลฟ์ TikTok อยู่นะคะ แล้วก็น้องเข้ามาทักทาย บ้า เจอในโซเชียล อ่าบอกว่าขอยืมเงินนะ ผู้ชายเข้ามาทักเราก่อนเหรอ คือคือเขาเข้ามาชมไลฟ์แล้วเราก็ถามแบบแบบเดิ
ด่าว่านี่กดอะไรยังไงก่อน แล้วก็เลยถูกชะตาน้องแล้วก็เข้าไปดูโปรไฟล์
น้องแล้วก็ชวนทำเพลง เพราะว่าเห็นเห็นน้องก็ทำคอนเทนต์ต่างๆ เป็นคนค่อนข้างขยันค่ะ ถามน้องเพชรบ้างดีกว่า คิดยังไง คิดยังไง ทักไปหาพี่หญิงลีคะคุณ ไม่เห็นพี่หญิงเขาไลฟ์ TikTok ครั้งแรก
จ้า แล้วก็เหมือนกับอ่าพี่หญิงก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้ระบบ อ่าผมก็เลยแบบไปแนะนำแค่นั้นเองครับหลังจากนั้นก็เริ่มเริ่มคุยกันยาวขึ้น พี่หญิงก็เลยชวนผมมามาทำเพลงด้วย อืม โอ้โห
ก็ต้องขอบคุณพี่หญิงลีมากๆครับครับผม พี่หญิงลีคะเมื่อสักครู่ เอฟ ซี TikTok ไทยรัฐเอ็นเขา
บอกว่าพี่หญิงลีสวยอีหลี สวยคักหลาย บ่ต้องกระซิบสวยก็เว้าเว้าดัง เพิ่นบอกให้กระซิบบอกสวยเจ้าบอก
แฟนคลับแน่ใน TikTok นั่นน่ะมองกล้องนี่นะ บอกเลยค่ะ เน ค่ะ บอกเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้ อ ชื่น่ใจค่ะ ชื่นใจค่ะ แต่ว่าถ้าแฟนๆเขามาให้กำลังใจมาชมมาเชียร์เพลง เอาไปร้องเอาไปเต้นยังเรียกแห่งสิ ค่ะ
ใจค่ะ พี่หญิงพี่หญิงจะบอกว่าพี่หญิงเนี่ยมาทั้งเพลงแบบว่าตั้งวงแล้วคาเฟอีนแล้วอ้อนแม่กินกุ้งแช่ คือเพลงมันมาแนวนี้แล้วเหรอพี่
ใช่ค่ะเพลงก็คือว่าจุดไหนที่ยังเป็นช่องว่างอยู่เหมือนเหมือนเราก็คือทำเพลงเข้ามา เป็นอย่างนี้แล้วเหรอ ค่ะ
โดยเฉพาะเพลงตั้งวงนะคะ เป็นเพลงที่เป็นจังหวะรำวง นะคะอ่า ค่ะ

วงย้อนวงรำนะแม่ไม่ใช่วงอย่างอื่นนะแม่
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะขาขาไม่ขาดใช่ไหมพี่
สมาชิกภาพแล้ว
คือหญิงอยากจะให้แฟนได้สนุกกับบรรยากาศของรำวงย้อนยุค
แล้วก็มาเหมือนรำวงร่วมสมัย
แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะร้องเดี่ยวได้ เช่น พี่แจ๊คก็ร้องเดี่ยวได้ ร้องทั้งเพลงได้ อ่า
น้องเพชรก็ไปคอนเสิร์ตเดี่ยวได้ร้องทั้งเพลงได้หญิงลีก็ร้องทั้งเพลงได้
หรือร้องด้วยกันได้มันจะเหมือนอารมณ์เหมือนหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือสมัย
แต่แม่คิดดีถ้าจะให้แจ๊กกะลีนร้องเพลง

มาเคาะเคาะจะเข้าจังหวะ

ก็คือแม่บอกว่าเพราะเนี่ยเข้าจังหวะยังไม่เข้าเลย
นิดนึงละกันแม่แม่กับพี่เพชรนี่นะ
มีการตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากแม่พึ่งด้วยไหมพี่เพชรเล่าให้ฟังหน่อย

สิบเอ็ด เนาะวันที่สิบเอ็ดก็พอดีพอดีเป็นวันปล่อยเพลงของเพลงตั้งวงนี้
ก็เลยแบบอยากจะไปขอขอพรแม่พึ่ง
ชื่นใจชื่นมืดแล้วก็คุณพ่อปุ้มมาให้กำลังใจ
เพราะว่า ป๊าป๊าปุ้มเนี่ยแกดีใจที่น้องเพชรเนี่ยได้สู่สายตาแฟนๆอีกครั้งหนึ่ง
นะคะ อดีตที่ผ่านมาก็เคยมีเพลง แต่ว่าน้องยังไม่มีประสบการณ์
พอมาถึงวันนี้เมื่อเราถามความสมัครใจแล้วน้องมีความพร้อมค่อนข้างเยอะ
น้องเพชรตื่นเต้นไหมมีความรู้สึกยังไง

เดี๋ยวนะพี่เพชรเป็นทั้งดีเจเป็นทั้งศิลปินไม่ต้องตื่นเต้นแล้ว

นอกจากคอสตูมวันนี้ที่เราเห็นปกติหลายคนบอกว่าตอนนี้เริ่มชินตากับการแต่ง cover ชุดแม่ผึ้งของพี่เพชรพุ่มพวงแล้ว
เป็นยังไงบ้างเราจะแต่งอะไรยังไงอีกไหม

ไม่ต้องต้องขอขอบคุณไปทางพี่ปัดบ้านผม
นะครับเขาเขาก็เขาก็เสนอไอเดียมาว่าเอ๊ะเพชรลองแต่งเป็นแม่ผึ้งไหม

เพราะว่าผมก็มีความคล้ายคุณแม่อยู่
อาจจะแต่งอีกนิดนึงอาจจะแบบ คล้ายๆที่สุด ค่ะ
ประมาณนั้นครับก็เลยพยายามลองทำดูครับ
คุณเขินไหมคุณแต่งแบบเป็นผู้หญิงแบบนี้

สวยนะคะเพื่อไปห้องเพลงที่รีสอร์ทเป็นจังใสนั่นค่ะ
ประทับใจเลยนะคะ คือแฟนๆน่ะชื่นชมน้องเพชร ค่ะ
เพราะว่าแฟนหลายคนคิดถึงแม่พึ่งพุ่มพวง

โดยเฉพาะน้องเพชรเนี่ยค่ะตอนที่ตอนที่น้องเพชรเนี่ยค่ะเขาเขาร้องเพลงโลกของพึ่งเนี่ยค่ะ
ทำให้แฟนร้องร้องไห้หญิงก็ร้องไห้ตาม
เสียงพี่เพชรหวานด้วยไง เขาเพราะนะ

รีสอร์ทหญิงรีสวนน้ำค่ะ อันนี้เราจ้างคนมาเยอะไหมคะในงาน จริง จริง เป็นเป็นเทศกาลวัน

ค่ะเต้นแน่ค่ะ มาเลย มีเพลงตั้งวง

มือเนาะแล้วก็มายิงฉุบ แล้วก็มาจุ๊บนะคะ ยิงฉุบก่อน เดี๋ยวนะท่อนท่อนนี้
พี่เพชรร้องว่าไงนะคะ เป่าห้า เป้าปาก กระเป๋ายิงฉุบ อะขวา อ่า โอเคใช่ ใช่อ่า
ขวัญเรากลับบ้าน หนูออกกระดาษ ว้ายแพ้สิ อะ ตายแล้ว
วันนี้เราก็ดีใจกับกับเขาทั้งคู่ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการ
ออกอัลบั้มออกเพลงมาหนึ่งถึงสองวันมีแฟนๆที่ออสเตรเลีย confirm คิวหญิงลีและน้องเพชรเดือนมีนาคมปีหน้าแล้วนะคะ

โอ้โห เอาเป็นว่า ฝากติดตามจังใส่บอกเลยจ้า ยอดฝากเลยฝากเลยค่ะค่ะน้องเพชรฝากที่ไหน ก่อน
ก็ตอนนี้ครับขอฝากเพลงตั้งวงนะครับที่ Grammy Gold Official นะครับก็สามารถรับชมกันได้แล้วนะครับ
ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจด้วยแล้วกันนะครับ
ก็ผม ห่างหายวงการเพลงไปนานนะครับครั้งนี้ก็อยากจะขอโอกาสนะครับไปเจอแฟนๆของแม่ผึ้งทั่วโลกเลยนะครับ

ก็ขอให้แฟนๆนะคะให้กำลังใจน้องเพชรนะคะ
เพราะว่าน้องเพชรก็มีความมีประสบการณ์แล้ว
แล้วหญิงลีก็ผลักดันน้องที่จะให้น้องเนี่ยมาสู่สายตาสายสู่อ้อมกอดของทุกคน
ซึ่งเพลงตั้งวงเนี่ยร้องได้ทั้งหญิงทั้งชาย
ร้องในงานรำวงและก็คอนเสิร์ตต่างๆ ปาร์ตี้แฮปปี้

ไม่ใช่แค่งานร้องเพลงงานแสดงเขาก็รับนะจ๊ะ